ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่ถูกเก็บซ่อน
อีกแล้ว ก็เลยจะเอาออก
มาเอาออกไม่ต้องเก็บไม่ต้องซ่อนไปเลยไปเลยไปดูที่ไหน
ช่วงนี้ชอบเพลงนี้เก็บซ่อนอยู่ที่กาลสิน
ไปดูว่าสิ่งอะไรที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ครับ

พาไปดูความจริงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันมีทั้งความจริงแล้วก็เรื่องที่เล่าสืบทอดกันมาเป็นความเชื่อ
อยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามน

ควรพลาดที่จะต้องไปถึงที่นี่ก่อนนะครับ
เพื่อจะไปท่องเที่ยวไปดูไปสักการงสักการะ

แล้วสิ่งที่ถูกเก็บซ่อนอยู่ อยู่ที่นี่ที่ต้นมะขามอายุกว่าร้อยปี อีกแล้วค่ะ
ต้นมะขามต้นนี้นะครับว่ากันว่ามีความพิเศษ
มันมีลักษณะเหมือนพญานาค คือมันหงิกหงิกงองออีกแล้ว
คดไปคดมาเขาก็เชื่อว่าอ้าวต้นมะขามนี่น่าจะเป็นต้นมะขามพญานาค ค่ะ
ไปกันใหญ่แล้วเอ้าทีนี้ชาวบ้านเขาก็ไปกราบไหว้
และบางคนเขานะได้โชคได้ลาบกลับมาครับ
โอ้โหลูกเด็กเล็กแดงก็ไปดูกับเขาด้วยนะ
บางคนน้องใบตองถูกประจำทุกงวด

ของดีของเด็ดที่ถูกเก็บซ่อน
เอาไว้อยู่ในต้นมะขามพญานาค เอออีกแล้วเมื่อไหร่จะออกมาสักที เนี่ยเป็นเรื่องความ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อีกที่หนึ่ง โอ้ โหเป็นสถานที่ที่ผมว่าน้องใบ ถูกต้องค่ะ จ้ะยังไม่หมด นะ
ตองต้องเล่าได้ดีเพราะเธอเคยไปมาแล้ว เกาะคำชะโนด นั่นก็คือ อยู่ที่บ้านโนนเมืองจังหวัดอุดรธานีโอ้ยคุณขาคนแน่นมากเลยอันนี้บริเวณต้นมะเดื่อยักษ์นะคะเขาไม่ได้มากันแบบ
ธรรมดานะแต่ละคนเขาพกอาวุธเข้ามาในพื้นที่นี้กันด้วย โทรศัพท์มือถือ จริงๆโทรศัพท์มือถือนี่เป็นอาวุธลับเลยนะในยุคนี้ อาวุธคืออะไร จริงดิ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าถ่ายรูปเก็บกลับบ้านไปได้
แล้วคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็รีบดูเพราะภาพเราไปไวมาก
คุณค่ะรูปคลำซูมถ่ายกันไปเยอะแยะมากมายนะคะ
ก็บริเวณยอดฮิตนี่แหละอย่างที่บอกต้นมะเดือยักษ์นะคะของแบบนี้ตาดีได้นะคะ
ตาไม่ดีก็ได้ก็มีเหมือนกัน
ที่ฉันจะพูดทำไมแต่ต้องบอกว่า พ่อค้าแม่ค้าในแผงลอตเตอรี่ที่ คำชะโนดเนี่ย นะ ฉันตัว ใหญ่
เขาขายดิบขายดีเหมือนกันนะคุณ
เขาบอกเลขบางตัวเนี่ยคุณผู้ชมดูนะเลขบางตัวเนี่ยนะ ทำไม
หมดแล้ว ขายดีมากหาซื้อไม่ได้แล้วเพราะเป็นเลขดังมาก
ขายกันจนหมดเกลี้ยงแผงไปเรียบร้อยแล้ว
ผมบอกตรงนะคือชาวบ้านเขาอาจจะเห็นอะไรก็ผมไม่รู้หรอก
แต่เท่าที่ผมเห็นคือเห็นแต่ต้นไม้กับแป้ง
ถูกจริงแล้วตรงบริเวณนี้คือต้นชะโนดบางคนเข้าไปถ่ายที่ต้นชะโนดเลยก็มีเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นความเชื่อเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยดิฉันเนี่ยเคยไปที่คำชโนธมา
ไม่ถูกนะคะเล่าทำไม เนี่ย ถึงบอกไง
ถึงบอกคนดวงดีเขาก็มีคนดวงไม่ดีที่ยืนอยู่ตรงนี้